กลับมาติดตามข่าวกันต่อเป็นความเคลื่อนไหวของลุงพล
ก่อนที่จะไปดูเรื่องทางคดี
เมื่อวานนี้ที่เราคุยตั้งแต่ตอนต้นรายการ

ลุ้งลุ้งคนคนไหนเนี่ย

วันนี้ประเด็นที่คุณผู้ชมต้องรู้ต้องตามคือหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐครับ
ผลออกแล้วจับเท็จคดีชมพู่ ผบตรยันเองแต่อุบไว้ก่อน
ทนายตั้มโชว์โผล่กอดลุงพล
โอ้โหอยากจะรู้ไหมอยากจะรู้ไหมว่าไอ้การประมวลผล

ผลมันออกมาในทิศทางไหน
แต่พบตรบอกว่าเดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อน
แต่อีกเรื่องหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับก็คือ
เขาเจอกันแล้วลุงพลป้าแตนควงกันไป
รับทนายตั้มฮะทนายตั้ม
หรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิด
ไปลงที่สนามบินจังหวัดสกลนคร
คือจะขอไปดูแนวทางการทำคดีก่อนนะ

ของลุงพลเนี่ยที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารนะครับ

บอกว่าคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเก้าจังหวัด
ซึ่งหนึ่งในนั้นรวมถึงสมุทรสาคร
ที่สำนักงานของทนายตั้มตั้งอยู่เนี่ย

ทนายตั้มถอยครับไม่เข้าไปพื้นที่มุกดาหาร
โดยให้เหตุผลว่ามีคดีต้องดูแลเยอะ

ลุงพลกับป้าแตนนะครับไปรอรับที่สนามบินสกลนคร
แล้วก็มียูทูปเบอร์ติดตามไปด้วยกลุ่มหนึ่ง
พอเจอกันทั้งสามคนนะครับทั้งทนายตั้มนะฮะ
ดูภาพบรรยากาศนะครับลุงพลป้าแตนมองหามองหาเจอกันแล้วนะฮะ โผกอดกันเขาบอกว่าบรรยากาศชื่นมื่นทีเดียวนะครับจากนั้น
ก็มีการแถลงข่าวร่วมกันที่โรงแรมครับ
นายตั้มก็เล่าถึงความตั้งใจ
มาตามหาความจริงช่วยเหลือเจ้าหน้าที่

แล้วก็ขายข้อข้องใจให้กับทุกคน
เมื่อถามว่าหากลุงพลถูกออกหมายจับทนายตั้มบอกว่า
ก็พร้อมจะประกันตัวออกมาสู้คดี
ขณะที่ลุงพลนะครับก็พูดคล้ายคำพูดของ

พูดไว้ในช่วงที่ชุดสืบสวน

ถ้ามีคนทำป่านนี้ก็คงนอนไม่หลับแล้วล่ะครับ

เท่าที่ผมทราบจากตำรวจมาเนี่ยนะครับว่า
ที่เขายังไม่ออกหมายจับหรือยังไม่อะไรกับลุงพลเนี่ยนะครับ
เขาต้องการที่จะหลักฐานเอาให้แน่นหนา
ให้ไปสู้ในชั้นศาลด้วยนะครับ
นี่คือในมุมมองของเขานะครับ
ส่วน เอ่อตัวผมหรือว่าพี่นักข่าว
อาจจะสงสัยแหละนะครับว่าเอ๊ะมันจริงเหรอถ้าอย่างนั้น

เขารีบจับแล้วนะครับมันก็เป็นข้อสงสัยของเรา

ผมก็ไปช่วยลุงพลประกันตัวแล้วก็สู้คดีได้ครับ

ก็ ขอ ให้เวลาเนาะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ ก็ยังไงก็ขอเวลาให้ทนายตั้มนะครับ ได้ทำใน ภารกิจตรงนี้นะ

หลับแล้วครับ ลุงพลก็ยังคงนอนหลับดีแหละนะ
ก็ยังคงเต้นได้ เออนะครับ เต้นได้
ส่วนเรื่องอีกหนึ่งคดีที่โดนหมายเรียกไปก่อนหน้านี้

เพราะว่าคดีนี้ไม่หนักใจอะไร
เพราะว่าพนักงานสอบสวนเรียกลุงพลเข้ารับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วเมื่อวาน
แต่ขอเลื่อนมาวันนี้เนื่องจากว่ายังเข้าพื้นที่ไม่ได้

คดีนี้ลุงพลรู้ตัวแล้วว่าผิดอยู่แล้ว

ที่ผ่านมาลุงพลเองก็พยายามจะติดต่อ

ก็ขอให้เป็นไปตามข้อกฎหมายแล้วกัน

ลุงพลกับป้าแตนก็จะพาทนายตั้มและทีมข่าว

ไปไหว้พระทำบุญที่พระธาตุเชิงชุมที่สกลนคร
ระหว่างนั้นก็พูดคุยกันกับเรื่องของการให้ข้อมูลทางคดีกับทนายตั้มไปด้วย
ส่วนการสอบสวนพยานคนอื่นๆทนายตั้มก็บอกว่าคงต้องรอให้สถานการณ์โควิด สิบเก้า นั้นมันคลี่คลายซะก่อน
จึงจะลงพื้นที่ไปสอบถามได้ด้วยตัวเองที่บ้านกกอก
เพราะตอนแรกเนี่ยถ้าไม่มีการกักตัวจะไปถึงปุ๊บจะเดินขึ้นภูเหล็กไฟจะไปสอบถามคนนั้นคนนี้
แต่พอไปไม่ได้ก็เลยต้องเลื่อนไปก่อนนะครับ
ส่วนเรื่องทางคดีถามตำรวจบ้างดีกว่าครับท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะฮะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็พูดสั้นนักข่าวก็พยายามจะถาม
ท่านบอกว่าผลการตรวจพิสูจน์ผ่านเครื่องจับเท็จ
ซึ่งมีการสอบประคำลุงพลป้าแตนและคนในครอบครัวชมพู่ทั้งหมด
รวมทั้งชาวบ้านที่บ้านกกอกด้วย ออกมาแล้วแต่ไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียด
ออกมาแล้วนะฮะตื่นเต้นจังเลย อยากทราบ ตื่นเต้นเหมือนกัน
คือตอนนี้ท่านรู้แล้วแหละผลการวิเคราะห์ออกมาแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะมีผลเป็นหลักฐานชิ้นหลักในสำนวนหรือเปล่าคงไม่ใช่นะคะ
รอครับรอไม่เกินวันแห่งความรักแน่นอน ค่ะ